ต้องมาดูนโยบายแก้หนี้แก้จนแก้เรื่องของเศรษฐกิจของแต่ละพรรคการเมืองกันบ้างดีกว่า
เขามีนโยบายในการที่จะชูออกมาในการหาเสียงอย่างไรนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ฤดูนี้เป็นฤดูแห่งความหวังของประชาชนจริงๆครับ
เหลือเวลาอีกกี่วันล่ะสามสิบสี่วันเลือกตั้ง
วันเลือกตั้งจะเป็นวันชี้ชะตาอนาคตของประชาชน
ชี้ชะตาอนาคตของประเทศ
ว่าหลังการเลือกตั้ง ได้รัฐบาลใหม่แล้วประเทศจะเป็นยังไง
ใครจะมาเป็นนายกใครจะมาเป็นรัฐบาลนั่นก็เรื่องหนึ่ง
แต่สำคัญก็คือว่า เมื่อได้รัฐบาลแล้วเนี่ย
รัฐบาลใหม่ จะมีความรู้ความสามารถ
ที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นไหม
ถ้าเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น เศรษฐกิจครัวเรือนก็ดีขึ้น
คนไทยก็ดีขึ้น ชีวิตคนไทยจะดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาไหม
นี่คือคำถาม เราก็ได้แต่คาดหวังครับว่า
ถ้ารัฐบาลใหม่ ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
สถานการณ์เศรษฐกิจเฟื่องฟูขึ้น ทุกอย่างก็จะดีขึ้น

เนื่องมาจากสถานการณ์โควิดยังมีอีกเยอะนะ
ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเขาจะได้มีงานทำ
คนที่มีงานทำแต่รายได้น้อยทำไปวันวันหนึ่ง

ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเขาจะได้มีรายได้มากขึ้น

คนที่มีหนี้มีสิน ไม่ว่าจะเป็นหนี้ธนาคารหรือหนี้นอกระบบ
ก็จะได้ค่อยปลดเปลื้องหนี้ได้มากขึ้น
ไม่หนักไม่แอ่นเป็นดินพอกหางหมูอยู่ทุกวันนี้

ก็เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

ยากจนกันมากเป็นหนี้กันมาก
คนไทยจึงตกอยู่ในภาวะรอของแจกไง

พักไหนใครจะเอาอะไรมาแจกจ่ายโน่น

ฉะนั้นเขาก็ใช้วิธีการประกาศจะแจกโน่นแจกนี่

ผมอยู่กับการเลือกตั้งมาตั้งแต่ ปีหนึ่ง
แล้วก็ทำข่าวอยู่กับการเลือกตั้งมาเรื่อย
ได้เห็นเลยว่าการเลือกตั้งคราวนี้

ที่ใช้หาเสียงต่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา

พักการเมืองจะมีนโยบายในแง่ของการพัฒนาประเทศ
แก้ไขปัญหาประเทศด้านนั้นด้านโน้น
เช่น ชูนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวม
แก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องมีนโยบายโน่นนี่นั่น
ชูนโยบายแก้ปัญหาด้านการเกษตร
บอกว่าจะทำให้รายได้การเกษตรดีขึ้น
จะทำให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น
ด้วยนโยบายหนึ่งสองสามสี่ห้า
ชูนโยบายแก้เศรษฐแก้สังคม
จะทำยังไงให้ยาเสพติดลดลงจะทำให้ยาบ้าลดลง

นโยบายด้านการศึกษา
นโยบายเรื่องแรงงาน
เขาจะเน้นเป็นนโยบายที่เป็นภาพรวม
การชูนโยบายแบบนี้
แน่นอนครับหลายนโยบายอาจจะเป็นการคุยโม้โอ้อวด
ตามประสาของการหาเสียง
แต่ว่านโยบายเหล่านั้นเนี่ย
ก็ชูให้เห็นว่าเป็น
พัฒนาการทางการเมืองเป็นมาตรฐานของการหาเสียง
แต่ว่าการหาเสียงคราวนี้มันไม่ใช่ครับ

ใช้วิธีการบอกว่าจะแจกจ่าย
เงินแจกโน่นแจกหนี้ในรูปแบบต่างโน่นนี่นั่น
แล้วก็เอาตัวเลขมาเกทับกัน
คนพักนั้นให้เท่านี้พักนี้ต้องให้มากกว่า
พักโน้นต้องให้มากที่สุด

มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ
ทำไมต้องหาเสียงกันแบบนี้ครับ

ช่วงที่ผ่านมา คนไทยมันลำบากกันมากอย่างที่บอกแล้ว
เดือดร้อนกันมาก ยากจนกันมาก มีหนี้สินกันมาก
บรรดาพักการเมืองทั้งหลายเขาก็จับจุดได้
เขาก็จับจุดอ่อนของคนไทยได้ว่าลำบากกันมาก
ฉะนั้นเขาก็มาในรูปแบบการหาเสียง
ที่ประกาศจะให้โน่นนี่นั่น
ขุดกันขึ้นมา แล้วก็เกทับกัน
ว่าใครจะให้มากกว่าใคร

ก็เกิดจากการสะท้อนภาพเศรษฐกิจสังคมไทย

กับวิธีการหาเสียงแบบนี้
ฝ่ายค้านคนที่อยู่ฝ่ายค้านเดิม
เขาบอกว่านี่เป็นการสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจ
ในช่วงเวลาที่รัฐบาล เป็นรัฐบาลมา แปด ปี

เพราะขีดความสามารถอ่อนด้อย

คนไทยจึงได้ตกอยู่ในสภาพนี้
คนไทยจึงลำบากกันอยู่อย่างนี้
คนไทยถึงยากจนกันอยู่อย่างนี้
แต่ฝ่ายรัฐบาลเขาบอกว่า
ประเทศเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วหลายครั้ง
รัฐบาลแก้ปัญหา ให้เป็นอย่างที่ทุกวันนี้เป็นอยู่เนี่ย
ก็ถือว่าบุญเท่าไหร่แล้ว
ก็แปลว่ามีความรู้ความสามารถให้มันทรงตัวขนาดนี้ได้ก็เฮงแล้ว
ฝ่ายค้านบอกว่าขืนปล่อยให้รัฐบาล เดินหน้าเป็นรัฐบาลต่อไป
นายกคนเดิมเป็นนายกต่อไป
ประเทศชาติเศรษฐกิจจะถดถอยและจมปลักกว่านี้
แต่ฝ่ายรัฐบาลเก่าบอกว่า
ถ้ารัฐบาลพลิกคั่ว
ฝ่ายรัฐบาลไม่ได้คำมาทำงานต่อ
มันจะเจอวิกฤตกว่านี้
สิ่งที่รัฐบาลทำไว้จะพังหมด

บางคนบอกว่าพักการเมือง หาเสียงแบบนี้
อับอายคนต่างชาติเขา

จึงรอวัน แบมือขอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียว
บางคนบอกว่าไม่อยากให้คนต่างชาติมองว่า

วันนี้คนไทยต้องยอมรับสภาพความเป็นจริง
ว่าเรามีคนจนมากขึ้น

เรามีคนจนที่ลงทะเบียนว่ารายได้เท่าไหร่
ไม่เกินเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าคนจน

เพิ่มขึ้นเป็นสิบสี่ล้านคน

เราต้องเพิ่มเพื่อให้คน ของเราอยู่รอดไปก่อน
มีประเทศมากมายที่เขาหาเสียงแบบนี้กัน

บางคนบอกว่านโยบายแจกจ่ายแล้วเกทับแบบนี้

วันหนึ่งเศรษฐกิจของประเทศมันจะล่มสลาย
เหมือนอาเยติน่าในอดีต
แจกจ่ายด้วยระบบประชานิยม
แล้วเศรษฐกิจประชาชนก็ล่มจม
เรากำลังจะเดินแบบนั้นเหรอ

การเอาเงินไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
มันจะหมดเงินหมดทองไปเท่าไหร่
จะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่

ฉะนั้นสรุปก็คือว่าการเมืองมันไม่มีอะไรถูกหมด
ไม่มีอะไรผิดหมด

นโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทย ที่ปล่อยของออกมา ว่าจะแจกเงินดิจิตอล ไปถึงไหน

มีคนไปร้องกกต.ให้สอบ เพื่อไทย จูงใจสกัดแจกเป๋าเงินดิจิตอล
คนที่ไปร้องนั่นไปแล้วตั้งแต่สิบโมงที่ผ่านมา ก็คือคุณศรีสุวรรณจันยา

เศรษฐาลุยต่อ ดิจิตอลหนึ่งหมื่น พร้อมชี้แจงกกต ถ้ายังมีข้อกังขา
ยันมีการบริหารจัดการชัดเจน และก็ยืนยัน ไม่มีการรีดภาษีอย่างที่บอกกัน
นี่คือระบบประชาธิปไตย ที่ประชาชนมีทางเลือก

ดีมีข้อดีมีข้อเสียเราพิจารณาได้
ดีกว่าระบบที่เราไม่มีทางเลือก
ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการเมือง
เรื่องนโยบายเรื่องการหาเสียง
ขีดเส้นใต้ก็คือว่า หลังการเลือกตั้ง
ชีวิตความเป็นอยู่เราจะดีขึ้นไหม

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

อาจารย์บอกจะเลือกซ้ายเลือกขวาเลือกหน้าเลือกหลัง